วันนี้กลายเป็นข่าวใหญ่อีกหนึ่งข่าวนะครับ
หลังจากที่มีเหตุการณ์

ในงานแต่งงานหนึ่งที่จังหวัดนครนายยก
ปรากฏว่ามีเด็กถูกยิงสามคน
เป็นเด็กวัยสิบขวบหกขวบและสามขวบ
รู้ไหมฮะว่าทำไมเด็กทั้งสามคนถึงถูกยิง
เพราะคนมาร่วมงานแต่งสงสัยจะคึกไปหน่อย
ยิงปืนใส่ป่ากล้วย
แต่ลูกกระสุนสามลูกมันมาถูกเด็ก

จนเด็กได้รับบาดเจ็บเลยนะครับ

ตำรวจภูทรเมืองนครนายกพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
ลงพื้นที่ในการตรวจสอบบ้านที่เกิดเหตุ

โดยทางเข้าบ้านมีรถยนต์ของผู้มาร่วมงานจอด
อยู่ทั้งสองริมฝั่งถนนเลยคือแขกเรือมาเยอะ
ขณะที่ฝั่งตรงข้ามเป็นลานกว้างสำหรับจัดงานเลี้ยง
ซึ่งอยู่ใกล้กับบ้านของเด็กหญิงสามคน

อยู่บริเวณหน้าบ้านของตัวเอง
สอบสวนนางกมลรัฐม่วงกลิ้งแม่ของเด็กที่ได้รับบาดเจ็บ
ก็ให้การนะครับว่าขณะเกิดเหตุเด็กทั้งสามคนนะ
ได้มานั่งดูขบวนแห่ขันหมากที่เดินผ่านหน้าบ้าน
และกำลังจะเข้าไปบ้านที่จัดงาน
คือตัวแม่ก็อุ้มลูกตัวเล็ก
คือเด็กหญิงสุกัญญาบุญชูอยู่ในอ้อมอก
ส่วนเด็กหญิงกันนิกาบุญชูอายุสิบขวบ
แล้วก็เด็กหญิงกระหนกวันบุญชูอายุหกขวบ
คนวิ่งมาดูหน้าบ้าน
แม่แม่เขามีงานแห่ขันหมากมีงานแต่งงานกัน

เพราะว่าคนมันคึกคักคึกคลื้นใช่ไหม

แล้วก็ตัวแม่ก็อุ้มลูกสาวคนเล็กสามขวบเนี่ย
ไว้ในอ้อมอกแล้วก็ออกมาดูงานเขาเหมือนกัน

พอสิ้นเสียงปืนลูกทั้งสามต่างร้องด้วยความเจ็บปวด
ผู้เป็นแม่ก้มลงดูพบลูกแต่ละคนมีเลือดออกมาจากบาดแผล

วิ่งร้องไห้เข้าไปในบ้านด้วยความตกใจ

ส่วนลูกคนเล็กร้องดังลั่นคาอกเลย
พอหายตกใจนะผู้เป็นแม่บอกหายตกใจ
รีบตะโกนเรียกเพื่อนบ้านมาช่วยพาลูกทั้งสามคน

ไป จ้ะแต่แต่คนเนี้ยหนูหันมองแต่คนนี้
เพราะคนนี้มันอยู่ใกล้แล้วคือมันโดน

หนูไม่รู้ว่ามันโดนแต่หนูเห็นใจคนนี้โดน

พอพอนั่นแล้วหนูเดินเข้าไปเอาผ้าขนหนูถึงเห็นไอ้สองคนมันโดน

ลูกสาวคนโตของเธออายุสิบขวบ
กระสุนถูกบริเวณหัวเข่าขวา
ส่วนลูกคนรองอายุหกขวบบาดเจ็บสะโพกซ้าย
แล้วก็ลูกคนเล็กอายุ๓ขวบ
บาดเจ็บที่หลังต้นขาขวาแล้วก็ที่ก้น
ทางคุณหมอตอนนี้อนุญาตให้กลับบ้านได้แล้วนะฮะ
แต่เด็กแต่ละคนก็จะมีบาดแผลอย่างนี้นะครับ

พยานในที่เกิดเหตุพยานงานแต่ง
เขาก็ยืนยันว่าเสียงปืนมันดังจริงนะครับ
ตอนนั้นมีงานแห่ขันหมาก
ระหว่างนางสาวนันทนานันทกิจกับนายอดิพงศ์บุญมี
เรื่องต้นคาดว่ามือปืนเป็นคนที่อยู่ในขบวนแห่ขันหมาก
แหละและเกิดความคึกขนองยิงปืนใส่ป่ากล้วยข้างบ้าน
แต่กระสุนกลับทะลุไปโดนเด็กข้างบ้านจนบาดเจ็บทั้งสามคนนะครับ
ชาวบ้านยังเล่านะฮะว่าระหว่างขบวนแห่ขันหมาก
ได้ยินเสียงปืนดังเป็นระยะระยะตลอดทาง
กระทั่งมาถึงจุดเกิดเหตุเป็นช่วงที่บ้านเจ้าสาวแล้วนะ

กำลังเตรียมการเพื่อจะรับขบวนขันหมากของเจ้าบ่าว
จุดนี้แหละเป็นจุดไฮไลท์จุดสำคัญจุดพีค

เพราะว่ามีเสียงปืนดังขึ้นอีกหลายนัด

แล้วก็ทำให้เกิดเหตุการณ์มีคนร้องตะโกนว่ามีคนถูกลูกปืน
จากนั้นเสียงปืนเงียบกริบหายไปและทุกคนก็พยายามช่วยเหลือผู้บาดเจ็บนะครับ

ซึ่งเป็นเด็กเนี่ยนะฮะส่วนผู้เป็นพ่อของเด็กนะพูดแบบนี้เลยคุณ
มันเกินกว่าคำว่าชดใช้ด้วยเงินได้
ผมได้ถ่ายรูปหัวกระสุนปืนที่ยิงลูกสาวได้แล้ว
ยืนยันให้เจ้าหน้าที่ตำรวจต้องดำเนินคดี
หาคนยิงปืนมารับผิดชอบให้ได้โดยเร็วนะครับ

ไปตรวจต้นกล้วยมาบอกต้นกล้วยและต้นไม้เนี่ย

คาดว่าอาจจะเป็นสะเก็ดของหัวกระสุนที่ไปโดนต้นไม้

เพราะแม่ของเด็กก็พบหัวกระสุนขนาด สิบเอ็ด มม ตกอยู่ในบริเวณนั้นนะครับ

คนยิงปืนในขบวนแห่ขันหมากแล้วแต่ยังไม่ขอเปิดเผยรายละเอียด
เพราะเกรงว่าจะเสียรูปคดีตอนนี้ก็ต้องเตือนนะ
งานบุญงานบวชงานแต่งอะไรต่าง
คึกขนองและอย่าใช้ปืนเพราะมันเกิดเหตุการณ์
จะยิงปืนขึ้นฟ้าไปตกที่จุดอื่นก็ทำให้มีคนบาดเจ็บไปแล้วนะครับ
คือยิงปืนขึ้นฟ้าเนี่ยเตือนกันมาเรื่อยแต่ทีนี้เขาก็บอกเขายิงลงดินไง
ยิงลงดินก็เป็นเหมือนกันเห็นไหมโดนต้นไม้แล้วสะเก็ดมาโดนเด็ก